ไปดูกันอีกหนึ่งหนุ่มนะคะหนุ่มฮอตค่ะ

คือไปเก็บตกมาจากงานที่ไปวิ่งบุรีรำเนี่ยแหละค่ะ
ก็เลยไปถามกันที่สนามบินนิดนึงอัดคลิป
เขาจะมีละครกับแม่อ้ำมีนพิชยาด้วย
รวมไปถึงละครคู่กับโบโบหรือว่าคู่จิ้นเขาโบเมลดาเนี่ยจะมีหรือเปล่า
ไปฟังทั้งหมดเลยนะคะเก็บตกมาจากการบุรีรำที่สนามบิน

ช่วงวันที่ fitting นะครับผมนั่นนั่นคือครั้งแรกที่ได้เจอกับพี่อ้ำเต็มๆ
ผมก็โอ้ตอนนั้นเกรงมากฮะเพราะว่าแบบว่าพี่อ้ำพัชราภาครับพอได้ถ่ายจริงๆแล้วเนี่ยพี่อ้ำน่ารักมากเลยครับ
แบบ friendly แล้วก็แบบ chill มีกองถ่ายสนุกครับผมทำงานสนุกมากครับ
อีกเรื่องหนึ่งสะใภ้อิมพอร์ตครับอันนี้ร่วมงานกับพี่มินพิชยาครับ
กับโบโบ้ตอนนี้ยังครับตอนนี้ยังรอลุ้นรอลุ้นดูปีใหม่มีงานครับที่สุพรรณบุรีครับ
ก็งานกับโบโบ้แหละครับผมที่จังหวัดสุพรรณ ทำไมเรียกโบโบอะ ติดปากครับติดปาก

เอาอย่างนี้ จริงถามมาแล้วนะคะนางสนิทกัน

ที่ต้องสนิทกันมากเท่านั้นแหละถึงจะทำกันอย่างนี้ได้
กันไปนะคะต้องรอลุ้นกันนะคะว่าจะมีงานคู่กันอีกหรือเปล่าค่ะ น่ารักมากเชียร์